ติดตามความคืบหน้าข่าวใหญ่นะฮะ
ที่แฮคเกอร์นายเนียแฮกข้อมูลคนไทย ห้าสิบห้า ล้านคน
และปรากฏว่าวันนี้นะฮะนายทหารพระธรรมนูญเนี่ย
นำตัวของจ่าสิบโทรายนี้ มามอบตัวแล้ว

คุมตัวได้ทั้งจ่าสิบโทนายนี้และภรรยานะฮะ
โดยมีการแยกสอบปากคำ แยกสอบปากคำเพื่อหาความเชื่อ
ง นี่นะครับคุณผู้ชมฮะตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกายี่สิบหกนาทีนะครับคือนายทหารพระธรรมนูญเนี่ย
เดินทางมายังกองบัญชาการตำรวจสืบสวน
สอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบชสอทนะฮะ
ตอนแรกก็มาปรึกษาหาบรือว่าจะนำตัวของจ่าสิบโทนายนี้
มามอบสักพักหนึ่งนะฮะก็มีการนำตัวของจ่าสิบโท
เขมรัฐบุญช่วยทหารสังกัดกรมการขนส่งทหารบกนะฮะ
ผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาในความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
และพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ก็คือเนี่ยที่แฮ็กคนแฮ็กข้อมูลคนไทย
ล้านคนจากหน่วยงานรัฐไปเผยแพร่ผ่านเว็บไซต์ และเอาไปโพสต์ขายเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าถูกควบคุมตัวไว้ได้แล้ว
นอกจากนี้ภรรยาของจ่าสิบโทเขมรัฐ
ซึ่งถูกออกหมายเรียกในฐานะผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ด้วย
ก็เดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจเช่นเดียวกันนะครับ
มีการแยกสอบปากคำนะคุณนะหาจุดเชื่อมโยงอะไรต่างนานานะครับ
ขั้นตอนตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำโดยมีทั้ง
ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์ มีรองผู้บัญชาการ มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี เอส นะ ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยมาสอบปากคำด้วยตนเองเลยนะครับ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามข้อมูลทางคดี
นายทหารพระธรรมนูลปฏิเสธที่จะให้ข้อมูล
โดยขอให้ทางโฆษกองทัพบกเป็นคนชี้แจง
อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกองทัพบกต่อไปนะ
แต่อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแฮ็กข้อมูล
ออกมาเป็นผู้แถลงนะครับว่าทางจ่าสิบโทเขมรัฐเนี่ย

ใช่แต่เรื่องนี้รัฐมนตรีเองท่านก็บอกนะ
บอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวต้อง ดูแหละว่าถ้าเกิดว่ามีใครเกี่ยวข้อง ก็เลย ทำงานร่วมกันมา
อันนี้จะดำเนินคดีกับคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดแน่นอนนะคะ
แล้วภรรยาข่าวตอนแรกออกมาที่บอกว่าเป็นพยาบาลใช่ไหม
แล้วจะเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
เรื่องนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องดูขอขอสอบปากคำก่อนด้วย

แล้วก็บรรยากาศอย่างที่เห็นที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวน
สอบสวนอายกรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าตำรวจไซเบอร์
สื่อมวลชนทุกสำนักเลยนะคุณนะ
ปักหลักรอรายงานข่าวนี้จำนวนมาก
เนื่องจากถือว่าเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจ

จริง แล้วคุณคิดดูสิช่วงนี้ยิ่งจะใกล้เลือกตั้งแล้วอะ นะ

แล้วก็กระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชน
จากผู้กระทำผิดเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
แล้วก็มีรายงานว่ารู้จักกับบุคคลสำคัญทางการเมือง

ใช่เพราะว่าตอนที่ตั้งโต๊ะแถลงข่าวรอบก่อน
ก็ยังไม่ได้ยืนยันเรื่องเกี่ยวกับรู้จักบุคคลสำคัญทางการเมือง
แต่ประเด็นแฮ็กข้อมูลมันจะเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งไหม

บอกว่าอันนี้มันเป็นเหตุผลส่วนตัวของคนแฮ็กนะ

เพราะอีกอย่างหนึ่งการเลือกตั้งก็ไม่ได้ใช้ระบบดิจิทัลอะไร
ดังนั้นก็เลยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการเมือง
แต่เนี่ยตามข่าวนี้มาตั้งแต่แรกนี่รอดูอยู่

เมื่อกี้ว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองการเลือกตั้ง

เพราะว่าข้อมูลของดิฉันดิฉันก็โดนเหมือนกันไง
ถ้าเกิดว่าคิดว่าเอ้ยข้อมูลของเราเนี่ย

นี่ก็คือสามารถไปลงบันทึกประจำวันแจ้งกับตำรวจเอาไว้ก่อนได้

ไม่ได้นำข้อมูลไปขายหรือนำไปใช้นะ

เพื่อสร้างกระแสในโซเชียลมีเดีย
และเป็นการกระทำส่วนบุคคลเท่านั้น

นะครับรอสอบปากคำให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ